บุรีมีเหมือนกันเป็นตัวเงินตัวทองน้องเห็ดหอม
ก็ลายตัวน้องเขาเป็นเลขเลยอะ
ตัวยังเล็กอยู่
พี่วัชรพันธ์ครับเป็นเจ้าของร้านปองปลาแปลก
ก็เป็นพวกสัตว์หายากนี่คุณผู้ชมลองช่วยกันดู
เออ เออ อุ้ยเห็นเลขห้าสามห้า

เยอะแล้วปุ้ยเยอะจดไม่ทันแล้ว
โอ้โหแล้วนี่ชาวบ้านเขาต้องเอาผ้าสามสีมาผูกเลย
ลายมันเหมือนกระเป๋าแบรนด์เนมยี่ห้อหนึ่งเลยนะคล้าย

สังเกตดูตามตัวครับ
ก็เป็นเลขอาราบิกแล้วบางตัวเป็นเลขไทยด้วยนะ
มีเลขไทยด้วย เจ็ดสามห้าคือชัดมากเหอะ
ใช่สามห้าชัดจริงเจ็ดด้วยนะ

เฮ้ยเห็ดหอมเกินไปเกินไปแบบนี้
เลขเยอะไปแต่น้องเขาโด่งดังในตลาดนะพี่เบิร์ดพี่ปุ้ยฮะ
แวะมาชมใหญ่เลยถ่ายรูปเก็บไว้
นำไปส่องตัวเลขให้ชัดอีกทีเผื่อดูงวดนี้ไม่ตรงกับงวดหน้า อ๋อ
เห็ดหอมงวดหน้าเฮ้ยอาจจะเป็นเลขอีกตัวหนึ่งก็ได้
พี่วัชรพันธ์ครับบอกว่าเจ้าเห็ดหอมมันตกอยู่ในบ่อปูนซีเมน
เลี้ยงปลาของพี่คนนึงพี่วัชรพันธ์แกก็เลยขอมาเลี้ยง
คือถ้าปล่อยไว้กลัวน้องเห็ดหอมจะโดนรถชน
หรือว่าโดนหมากัดไปครับ ตั้งใจว่าเดี๋ยวถ้าน้องเห็ดหอมโตมากว่านี้นะ
ก็จะเอาไปปล่อยในป่าแหละตอนนี้ทุกครั้งที่เปิดร้านครับ
ก็จะเอาเจ้าเห็ดหอมเนี่ยมาด้วยกลายเป็นขวัญใจลูกค้าไปแล้ว
คนพบเห็นก็ชอบครับ น้องเนี่ยนิสัยเชื่องไม่ดุร้ายด้วยที่สำคัญตั้งแต่เลี้ยงน้องเห็ดหอม
โชคมาแล้วด้วยนะ งวดกลางเดือนที่แล้ว สิบหก กรกฎาคมได้มาแล้ว ไม่ธรรมดา จริงเหรอ อุ้ย นี่ต้องมาแล้ว